มีการแชร์คลิปวัยรุ่นไล่ตีกันกลางแยก
ในอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา

จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บถูกฟัน

ครอบครัวของผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะครับ

เพื่อขอความเป็นธรรมขอความคิดเห็นจากโลกโซเชียล
แล้วก็เอามาเรียกร้องให้ตำรวจติดตามคนร้าย

โอ้โห ตีกันใหญ่เลยนะฮะ
วัยรุ่นสองกลุ่มครับตีกันบริเวณสี่แยก
ร้านขายยานวรัฐในอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
ภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นว่ากลุ่มวัยรุ่น
ถือมีดยาวไล่ฟันกันแล้วก็ทำร้ายกัน
บริเวณกลางแยกเลยโดยไม่สนใจรถที่แล่นผ่านไปผ่านมา
และประชาชนที่อยู่แถวนั้นจนหลายคนต้องวิ่งหลบหนี
ระบุข้อความนะครับว่าพฤติการรุนแรงป่าเถื่อน
ใครจะยอมก็ยอมแต่ไม่ใช่ครอบครัวของเราแน่นอนที่จะยอม
แชร์ไว้ให้รู้ว่าบ้านเราไม่ใช่บ้านป่าเมืองเถื่อน
อำเภอคอนบุรีสถานีตำรวจภูทรคอนบุรี

ในช่องแสดงความคิดเห็นว่าเหตุการณ์ดังกล่าว
น้องของเธอถูกวัยรุ่นในกลุ่มนี้ที่ถือมีดมาฟัน
โดยรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วเป็นมือมีดหนึ่งคน
ซึ่งตำรวจก็ออกหมายเรียกแต่เหตุใดทำไมออกหมายเรียกเพียงคนเดียว
และตำรวจบอกว่าผู้ต้องหาไม่ซัดทอดใคร
ขณะที่ครอบครัวไม่เชื่อครับครอบครัวขอความเป็นธรรม
อยากให้ถ้าจะจับจับซะทุกคนเลยไหมนะครับที่มาทำร้ายร่างกายน้องของเธอจนถูกฟันเนี่ยนะครับ
แต่ปรากฏว่าไปขอดูสำนวนที่โรงพักไม่พบร้อยเวรครับ
โทรหาร้อยเวรที่ทำเรื่องร้อยเวรก็ไม่รับสาย
แล้วก็บล็อกเบอร์โทรศัพท์ไปเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงอยากได้ความยุติธรรม
ขอตำรวจตำรวจไม่ให้ก็ต้องมาขอในโลกโซเชียลนะฮะช่วยกันแชร์เรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
ในโซเชียลก็เข้ามาแสงความคิดเห็นกันเยอะส่วนใหญ่ก็ให้กำลังใจ
แล้วก็อยากให้ตำรวจดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดกับผู้ที่ก่อเหตุทุกคนนะครับ